ยังอยู่ที่วงการลูกทุ่งนี่แหละค่ะเพราะว่าฮอตฮิตเหลือเกินนะ
กับคุณนุ้ยสุวีนาเจ้าของเพลงฮิตนุ้ยสั่งแฟน
เดี๋ยวให้ไปฟังเสียงร้องเธอชัดอีกทีนึงค่ะ โอ้เพลงนี้เอง ลืมไล่
ไปหนุ่ยไม่เพลิแต่ลืมสัญญาหนุ่ยโกเท เพลงนี้ดังมาก
จะบอกว่าหลานวิวนะจ๊ะเพลงนี้เลยค่ะ
ที่เกี่ยวกับลูกทุ่งคนนี้ลูกทุ่งสาวคนนี้มันมีเรื่องตื่นเต้นเออก็เพราะว่าอยู่ๆปุ๊บแจ๊คมีชายแปลกหน้าสี่คนเข้ามาที่
ลูกทุ่งสาวโพสต์เล่าเรื่องราวผ่านไอจีส่วนตัวว่าชายสี่คนอยู่ก็ขับมอไซค์เข้ามาที่บ้านของเธอ
แถมยังมีอาการเหมือนคนแบบเมามาอีกด้วย
โดยทั้งสี่คนนุ้ยเนี่ยไม่รู้จักเลยเข้ามาบอกว่าจะขอถ่ายรูปกับเธอ
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแฟนคลับแต่สาวนุ้ยเนี่ยเล่าให้กับบันเทิงไทยรัฐฟังว่า
ตอนที่เขาเข้ามานะก็ยอมรับว่าตกใจมากเลย
เพราะลักษณะท่าทางเขาเนี่ยมันคล้ายกับคนเมาพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
มันงึกงักงักเนอะ ไม่ไหวอะอะไรประมาณนั้น
แต่พยายามตั้งสติค่ะเพื่อคุยกับเขาว่าเขาต้องการอะไรเข้ามาทำไม
ส่วนสาเหตุที่เข้ามาในส่วนหนึ่งเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าเป็นเพราะเนี่ย
ว่าตอนนี้เธอปลูกอะไรรู้ไหมบอนดำสตูน
พี่แจ๊ค ราคาของฟันดำสตูนตอนนี้ค่อนข้างสูง
ในตลาดตอนนี้บอกเลยราคาไปไกลแล้วถึงดาวอังคารนะจ๊ะ
เลยอยากจะฝากบอกกับเขาว่าอย่าคิดมาขโมยเลย
เพราะเธอไม่ได้เก็บต้นไม้เหล่านั้นไว้นอกบ้าน
อีกอย่างเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะต่างคนต่างทำมาหากินนะคะคุณค่ะ

พอหลังจากที่เขาไปแล้วนะคะ ก็กลับมานั่งวิเคราะห์ว่า
เอ๊ะหรือว่าเขาแบบจะมาดูลาดเราดูว่า
เพราะเพราะว่าช่วงนี้นุ้ยขายต้นบอนดำสตูล
แล้วก็บอลดำสตูลเนี่ยมันค่อนข้างจะมีราคาอยู่ค่ะ
คิดในอีกแง่มุมหนึ่งประมาณนี้ค่ะ
ก็แอบคิดเหมือนกันนะคะ
แต่จริงแล้ว ต้นที่มีราคานี้ก็ไม่ได้วางไว้นอกบ้านอยู่แล้วนะคะ
แต่ถ้าแบบไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
แต่ว่าณตอนนี้คือคิดแบบนั้นไปแล้วจริงๆค่ะ
อุ้ยไม่ได้นะจะไปยกต้นมงต้นไม้ของเขามา

นุ้ยบอกว่าตอนนี้ทำไว้เยอะมากเลย
แต่ว่ายังหาเวลาปล่อยไม่ได้เลยค่ะพี่ค่ะ
ซึ่งอยากให้แฟนเพลงอดใจรออีกนิดนึง
สาวนุ้ยเนี่ยยังครวนเพลงสดมาฝากด้วยนะคะไปฟังจ้า
เป็นแค่เทียนไข จะเทียบอะไรกับไฟฟ้า
ฉันมันคงรักลูกตาเมื่อไฟฟ้ามาสว่างสวัย
โอ้โหเพราะมากเลยนะคะ

นี่ฉันจำเพลงก็ได้แล้วนะเพลงมันดัง